สุดสัปดาห์นี้นะครับทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นครับ
กับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับคู่เอกสัปดาห์นี้ก็เหมือนเดิมครับ
การประกบมวยสองสไตล์นะครับตามสไตล์ของไทยรัฐทีวี
ในการจัดมวยนั่นก็คือเอามวยสดนะครับ
เจอกับมวยเก๋ามวยฝีมือเจอกับมวยบู๊
สัปดาห์นี้รูปแบบของการต่อสู้เป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
มุมแดงนี่เชอรี่ดวงใจพ่อมีอดีตนักมวยชื่อดังวางไพร
โลดสงครามนี่ดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับก็บอกว่า
คู่ชกแม้ว่าจะเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดหนักแรงก็จริง
แต่ว่าของเรานี่ประสบการณ์มวยเหนือกว่าครับ
ผมดูแล้วมันอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับมันยังเราเรายังกระดูยังดีกว่าเขา
มวยเขาแรงก็จริงแต่การเป็นมวยเราเป็นกว่า
มวยทรงนี้กลัวไหม
ไม่กลัวครับผมเคยผ่านหนักมาวันนี้ครับ
น้ำเงินเพชรสำเร็จอบตลูกหนองย่างทอย
แต่ว่าไฟล์นี้มาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัฐของผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์
เพราะว่ากระดูกมวยของเขาเนี่ยไม่ธรรมดา
เชอรี่ชกคู่เอกแล้วเพชรสำเร็จยังไม่หัดมวยเลยมั้ง
ก็คิดว่าน่าจะสนุก
เชอรี่เก๋ากว่าบอกจะเตะไม่เลี้ยงถีบไม่ยั้ง
ส่วนเพชรสำเร็จนี่กำลังห้าวน็อกมาหกไฟต์ติด
ประกาศก้าวแล้วครับไฟล์นี้ว่าขออัดมวยรุ่นพี่ให้ร่วง
แถมได้น้ำหนักสองปอนด์สุดท้ายใครอยู่ใครไป
ติดตามพร้อมกันนะครับในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ